ประเด็นที่หลาย ๆ พรรคได้มีการชูเรื่องของการหาเสียงเนี่ย
ทหารก็ถูกพูดถึงในหลายพักเหมือนกันนะครับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทหารนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือการยกเลิกทหารรับใช้ที่หลายคนตั้งคำถาม
เอ๊ะทำไมเอาทหารไปใช้งานผิดประเภทหรือเปล่า

ล่าสุดเห็นว่ากสมครับคณะกรรมการสิทธิ์เตรียมเสนอเรื่องนี้กับทาง
กันกับอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ

คุณพีรวัตรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ต้องขยายครับ อย่างที่คุณพีรวัตรเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ในขณะที่พรรคการเมืองบางพรรค และสังคมไทย บางส่วนเรียกร้องมานานแล้ว
ว่า ระบบเอาทหารไปรับใช้ที่บ้านเนี่ย มันควรจะเลิกได้แล้ว
เมื่อวานนี้เห็นหัวข่าวว่ากสมชงเลิกทหารรับใช้
กสมก็คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เมื่อวานนี้กสมสองท่านคืออาจารย์วสันต์ไพหลีกลี
แถลงข่าวมีใจความสำคัญก็คือว่า
กสม บอกว่า
การนำพลทหารไปรับใช้นายทหารในภารกิจอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจการทหาร
มันเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
กสมจึงเสนอกระทรวงกลาโหมให้ยกเลิก เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับทหารรับใช้
เอาเรื่องนี้มันต้องมีที่ไปที่มานี่ครับ
ที่กสมหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะกสมได้รับการร้องเรียน
จากคนที่ถูกส่งไปเป็นทหารรับใช้
ท่านผู้ชมจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ
เรื่องที่อดีตนายทหารทหารหญิงคนหนึ่ง
ที่ไปช่วยราชการอยู่ในคณะกรรมธิการสิทธิ วุฒิสภาคณะหนึ่ง

ทหารคนนี้ก็ส่งตัว ไปช่วยงานที่บ้านพัก ของ ตำรวจหญิงรายหนึ่ง
ตำรวจหญิงรายนี้เนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้
เพราะว่าไปทำร้ายร่างกายเขา
ช่วงระยะเวลาสองปี ที่ไปเป็นทหารรับใช้
ก็ถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บรุนแรงหลายครั้ง
นี่เป็นข่าวมาพักใหญ่แล้วนะครับ
ทหารหญิงคนนี้ครับ ก็ไปร้องเรียนที่กสม.
กสม ก็บอกข้อมูลเพิ่มเติมว่า
กฎเสนาบดีกระทรวงกลาโหมพศ
ได้กำหนดเกี่ยวกับทหารรับใช้ประจำตัวนายทหารโดยให้ทหารชั้นสัญญาบัตร
สามารถมีทหารรับใช้ประจำตัวและให้อำนาจลงโทษทหารรับใช้ได้
นี่ เท่านั้นยังไม่พอ
ยังกำหนดให้ทหารรับใช้มีหน้าที่รับใช้ภรรยาและบุตร
ซึ่งปัจจุบันยังปรากฏข้อเท็จจริงว่า
มีการนำทหารกองประจำการก็คือทหารเกณฑ์
ไปรับใช้นายทหารยศสูงอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งกฎดังกล่าวเนี่ยกสมบอกว่ามันขัดต่อ
หลักสิทธิมนุษยชน ซึ่ง ก็ขอให้ไปตรวจสอบ
ประเด็นที่ตรวจสอบ ก็พิจารณาว่า
กฎเสนาบดีกระทรวงกลาโหมปี สองพัน
เรื่องการนำรับทหารไปรับใช้เนี่ย มีลักษณะเป็นการละเมิด
สิทธิมนุษยชนไหม นี่พิจารณาตรงนี้
กสมพิจารณาแล้วเห็นว่า รัฐธรรมนูญปี สองพัน
และกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง
และสิทธิทางการเมือง ที่ประเทศไทย
เป็นภาคีและมีพันธกรณีต้องปฏิบัติตาม
ได้ให้การรับรองคุ้มครองสิทธิในชีวิตและร่างกายของบุคคล
ที่จะไม่ถูกจับและคุมคุมตัวไม่ชอบด้วยกฎหมาย
รวมทั้งการทรมานทารุณกรรมลงโทษโดยวิธีการโหดร้าย
หรือการถูกบังคับให้ตกอยู่ในภาวะเยี่ยงธาตุ
ไม่สามารถจะทำได้ นี่กสมพิจารณาเห็นว่าเป็นอย่างนี้
เอาเมื่อพิจารณาเป็นอย่างนี้กสมคณะกรรมการสิทธิ์ทำยังไงต่อ
กสมเมื่อคราวประชุมด้านการคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิมนุษยชน
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เมษายนปีหกหกก็คือเร็วๆเนี่ย
กสมก็มีมติสิครับ มีมติว่ายังไงครับ
ให้เสนอแนะมาตรการหรือแนวทางที่เหมาะสมต่อกระทรวงกลาโหม
กระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการกองทัพไทย
และสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา สรุปก็คือว่า
ท่านฟังดีนะ มาตรการในการป้องกันหรือแก้ไขการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ให้กระทรวงกลาโหมยกเลิกกฎเสนาบดีกระทรวงกลาโหม
พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าเสีย ซึ่งเกี่ยวข้องกับประเด็นทหารรับใช้
เท่านั้นยังไม่พอให้ยกเลิกระเบียบหรือขั้นตอนปฏิบัติ
เกี่ยวกับการอนุญาตให้นายทหารระดับสูง
สามารถขอทหารชั้นผู้น้อยไปรับใช้เป็นการส่วนตัว
ทั้งนี้ ภายในเก้าสิบวัน ภายในเก้าสิบวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งรายงานผล ตรวจสอบฉบับนี้
ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ จากนี้ไปก็ต้องคอยดูว่าข้อเสนอของกสม.
จะส่งผลยังไง จะได้รับการขานรับไหม
จะส่งผลให้กระทรวงกลาโหมยกเลิกกฎเสนาบดีที่เกี่ยวกับทหารรับใช้ไหม
นี่คือสิ่งที่สังคมต้องจับตามอง
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นปัญหาคาใจมานานแล้ว
คนที่เห็นบ้านที่ มีทหารรับใช้
เห็นแล้วบางทีก็เวทนา
คือรับใช้เยี่ยงธาตุ
ทำงานทุกอย่างล้างรถทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านซักเสื้อซักผ้า
ซักกางเกงในให้คุณนายด้วย ทำกันสารพัด ทำกันทุกอย่าง
เขาเป็นทหารนะครับถึงจะเป็นทหารเกณฑ์แต่ศักดิ์ศรีความเป็นทหาร ความเป็นมนุษย์
ไปทำงานเยี่ยงธาตุอย่างนั้นเนี่ย คนเห็นแล้วเขาก็ขัดใจ เป็นประเด็นมานานแล้ว
และที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือว่า มีทหารใหญ่หลายคน
เกษียณจากราชการพ้นหน้าที่ไปแล้วแต่เอ๊ะ ยังมีทหารรับใช้อยู่ในบ้านเหมือนเดิม
เอ้า ก็ปรากฏว่า เป็นนายทหารใหญ่มีเส้นมีสาย ติดต่อกับลูกน้องเก่า ว่ายังไม่คืนนะ
ขอใช้ต่อ สองคนสามคนหรือกี่คนก็ไม่รู้ขอใช้ต่อ
เกษียณราชการไปแล้ว พ้นหน้าที่ไปแล้ว ไม่อยู่ในราชการแล้ว แต่ยังเบียดบังเอาทหารรับใช้ มาคอยรับใช้อยู่ที่บ้าน
ทหารเกณฑ์พวกนี้กินเบี้ยเลี้ยงกินเงินเดือนหลวง แต่ไปรับใช้ทำงานบ้านให้นายทหารเกษียณ มันถูกไหมล่ะครับ
ที่จริงเมืองไทยเราเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเปลี่ยนแปลงและไปไกลแล้วเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนเรื่องสิทธิเสรีภาพ แต่เรื่องพวกนี้ยังอยู่
ยังอยู่และยกเลิกไม่ได้ ผมจะแถมว่า ถ้าทหารยกเลิกเรื่องพวกนี้ได้เนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยควรจะยกเลิกด้วย
เวลานี้เนี่ย นักการเมืองคนสำคัญที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรี พ้นหน้าที่แล้ว ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วไปอยู่ฝ่ายค้านแล้ว หรือไม่ได้เล่นการเมืองแล้ว แต่ว่ายังมีอิทธิพลบารมี
ขอตำรวจมาคอยติดตาม มาคอย ขับรถนำให้มั่งมาติดตามโน่นมาติดตามนี่ ตำรวจพวกนี้ก็ชอบสิครับ มาอยู่กับนายทำงานไม่หนัก
พอถึงเวลาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นายฝากให้ ว่าให้ขยับให้เลื่อนขั้นให้เลื่อนตำแหน่งไปเอาเปรียบคนอื่นเขา ที่เขาทำงานกันโครมโครมโครมโครมเนี่ย
ทำงานหนัก พอจะถึง เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่ง ไอ้พวกที่ไปติดตามนักการเมืองปาดหน้าไปหมด
วันนี้เอาซะสองเรื่องนี่คือขีดเส้นใต้
เที่ยงวันนี้ครับคุณคิงครับคุณน้ำแข็งครับ